คู่นี้กันบ้างดีกว่าบอกเลยว่าเอ๊ะมันมีรักมันมีลุ้นมันให้ชวนฟินฟินฟินมากเลย
ชวนจิ้นชวนฟิน เออนั่นแหละคำนั้นแหละขอบคุณเชอรี่มากเลย
ไปดูแล้วกันนะคะของคู่นี้ค่ะเกรทวรินทรค่ะแล้วก็น้องก้าวสุภัสรานั่นเองคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะก็ทำโซเชียลฮือฮาด้วยการหยอกเอิญกันผ่านไอจี
เรียกว่าหนุ่มเกรทสาวเก้านะเล่นมุกรับส่งกันแบบโอ้โหบอกเลยว่าโบ๊ะบะพอสมควรนะคะ
กองเชียร์เนี่ยแอบฟินจิกหมอนกันเป็นแถวแล้วก็ลุ้นอยากจะให้คู่นี้ปิ๊งรักกันจริงค่ะ
ว่าแล้วนะบันเทิงไทยรัฐค่ะเลยขอทักไลน์ไปถามตรงเลยว่า
ตกลงเนี่ยเกรทจีบน้องก้าวจริงหรือเปล่า
เจ้าตัวตอบสั้นว่าเปล่าครับก็แค่แซวกันขำ
เพราะว่าสนิทกันตั้งแต่ถ่ายละครเขาวานให้หนูเป็นสายลับไง
เออเขาก็จิ้นกันใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่เราได้สัมภาษณ์กับหนุ่มเกรทในกองละครปมเสน่หานะคะ
ที่บอกว่าจริงแล้วเนี่ยที่ยังครองสถานภาพโสดนะ
เพราะว่าชอบอยู่คนเดียวอาจจะแบบว่ามีคนแบบมีเหงาบ้างตามเป็นธรรมดา
แล้วแต่มีการแบบว่าเป็นแฟนนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะเชียร์นะ

แต่การจะคบใครค่ะต้องใช้ความรู้สึกของตัวเองตัดสินมากกว่า
ไปฟังเสียงคนอื่นไม่ได้นะต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ

คือผมเป็นคนผมเป็นคนชอบอยู่คนเดียวอะ

อยู่บ้านคนเดียวได้เลยสบาย

อันนี้คืออันนี้ผมจริงผมเป็นแบบนี้จริง
เราเข้าใจนะที่คนจะถามว่ามีแฟนได้แล้วอะไรอย่างนี้

เราก็ขอบคุณทุกคนที่แบบโฟกัสเราเรื่องนี้

คือเราไม่ได้ทำตัวเป็นคนเรื่องมากหรืออะไรเราเราจะเน้น
เราจะเน้นที่ตัวเองเป็นหลักว่าพร้อมไหมล่ะ

ว้าว
โอ้โหก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจ็บนะคะ
แต่ว่าก็มีการแบบว่าเออแซวกันหยอกเอิญผ่านโซเชียล

คุณเกรทวรินทรเนี่ยโพสต์ภาพนี้ลงไป

แล้วอะไรรู้ไหมแหมคุณผู้ชมค่ะ
ฝึกใจไม่ให้ท้อเพราะโดนล้อมันทุกนัก

อยากอยู่เบื้องหลังการตั้งกล้องถ่ายแบบนี้
เขาเข้ามาแซวนะคุณผู้ชมนะ
เนี่ยเล่นแย่มันเสียหน้า
เกรทเขาบอกไว้แบบนี้คุณผู้ชม ไม่ใช่อะไรที่ทำท่าจ้องขนาดนี้

หรือจะบอกในว่าถ้าอยากรู้ว่าถ่ายยังไง

ถ่ายแล้วเธอบอกเหมือนกันหรือเปล่า
เก็บไว้ก่อนได้ไหมอะเดี๋ยวค่อยสละโสดได้ไหมอะ แต่เอาจริงนะน้องก้าวก็โสดคุณเกรทก็โสด
ถ้าจะสปาร์ครักกันก็ไม่ผิดหลายคนก็เชียร์กันอยู่คุณผู้ชมนะ